ต่อเลยดีกว่านะคะเพื่อไม่เป็นการขาดตอน
หลายคนบอกว่าน้ำย่อยกำลังออกเลย
เราเรียกน้ำย่อยกันต่อไปเรื่อยเลยสำหรับเมนูคนรักเส้น

ใครทุกคนรู้จักไหมเวลาเราอยู่บ้านเราจะได้ยินเสียงแบบ
ป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อก ถูกต้องคราวนี้วันนี้เช้านี้จะพาไปกิน ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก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
ป๊อกถ้าเกิดว่าตอนเด็กใครได้ยินเสียงป๊อกเนี่ยจะวิ่งถือถ้วยออกไปดิฉันน่ะเป็นนะ
ผมก็เป็นผมก็เป็น แล้วเจออะไรคะ ถือออกไปเสร็จปั๊บ ไม่ กวาดก็ไม่กวาด จับจับตรง ไหนอะพี่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว โธ่ เคย คุณเคยไหม เป็น
ออกไปแล้วแห้ว ไม่กวาดค่ะไม่กวาด เออจริงๆก็น่าจะมีเสียงแยกไหมก๋วยเตี๋ยวเสียงนึง เสียง มันจะคล้ายๆกัน มันจะคล้ายๆกัน เสียงไม้กระทบกัน แต่ป๊อกป๊อกนี่ได้ทาน ของแท้ของจริงดูหมูแดงโอ้ยเนื้อแน่นมันไม่มีเลยคุณ
ดูสิคุณภาพจริงใครผ่านไปผ่านมาบริเวณตลาดสดอำเภอ
ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะก็จะเห็นมีคนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันอย่าง
อร่อยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นจุดที่ร้านขายก๋วยเตี๋ย
นายสมเกียจสัชชาคอนค่ะอายุห้าสิบสามปีเขาบอกว่ายึดอาชีพขายก๋วยเตี๋ยว
มานานยี่สิบปีแล้วค่ะเริ่มขายก็ตั้งแต่หกโมงเช้าเลย
โดยจะขายที่หน้าบ้านก่อนตอนเช้าจนประมาณเจ็ดโมงก็จะเริ่มขี่รถสามล้อแดงด้วยนะคะ
ออกจากบ้านไปเร่ขายก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้าน

ซึ่งห่างจากบ้านประมาณสิบห้ากิโลเมตร
และตลอดเส้นทางก็จะใช้ไม้ไผ่เคาะเสียงดังป๊อกตลอดทางไป

จากนั้นลูกค้าทั้งขาประจำแล้วก็ขาจรที่ได้ยินเสียงเนี่ย
จะออกมายืนรอซื้อตลอดทางเลยค่ะ
โดยเมนูยอดฮิตของร้านนี้ก็คือ
บะหมี่เกี้ยวหมูแดง
ส่วนใหญ่ก๋วยเตี๋ยวป๊อกเนี่ยขายหมี่เกี้ยว
ใช่บะหมี่เกี้ยวหมูแดงค่ะ
เพราะว่าเห็นไหมอย่างที่เราเห็นหมูแดงที่เขาหั่นเมื่อสักครู่นี้
มันดูแบบสดสะอาดมากแล้วก็หมูไม่ค่อยมีมันเลย
ซึ่งวันหนึ่งก็จะขายได้วันละกว่าหนึ่งร้อยชามเลยนะคะ
ราคาขายก็ถูกมากชามละยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
ถูกมาก ถูกมากเดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยได้แล้วนะ

นายสมชายสุวรรณชื่นค่ะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี

ชอบกินบะหมี่ลูกชิ้นหมูแดงน้ำชอบมาก
เมื่อได้ยินเสียงเคาะไม้ไผ่ป๊อกดังมาเมื่อไหร่เนี่ย
จะออกไปยืนรอเลยนะคะและก็จะสั่งเมนูโปรดแบบนี้
บอกเลยว่าร้านนี้ทั้งอร่อยราคาไม่แพง
ชามเดียวก็อิ่มถึงพรุ่งนี้เลยค่ะคุณ

ชามเดียวแต่ว่าเติมหลายรอบ ត្រីសត្វ
ห้าสิบบาทอย่างนี้สองรอบเลยนะ
ถูกมาก แบบนี้ดีแบบนี้ดี

เพราะว่าบะหมี่ป๊อกแบบนี้โอ้โหมาทีเส้นพูนเลยอะ

ไปกันไหมศรีสัชนาลัยไปค่ะ